ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่สุราธานี
พลทหารเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์มามากับเพื่อนคนละคัน
ปรากฏว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคนเลี้ยวออกมาจากซอย

พอปาดหน้ากันไปมาทะเลาะกัน
แล้ววัยรุ่นเนี่ยนะควักอาวุธปืนมายิงพลทหาร

ท้ายที่สุดพลทหารนายนี้ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ทะเลาะกันบนท้องถนนอีกแล้วนะคะ
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงคืนกว่า
ประมาณเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีที่ผ่านมา
ตำรวจสพกาญจนดิตที่สุราธานี
ก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิง

จุดที่เกิดเหตุคือถนนสายสุราธานีนครศรีธรรมราช
อยู่ตรงข้ามกับวัดท่าไซที่อำเภอกาญจนดิตนะคะ
พอไปถึงเนี่ยก็เจอพลทหารที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ชื่อว่าพลทหารคุณากรสิทธิพันธ์หรือว่าพลทหารโลมา

เป็นทหารเกณฑ์ค่ายวิภาวดีรังสิต
ก็มีแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองนัดหนึ่ง
กระสุนลูกปลายเจาะเข้าที่ร่างบริเวณชายโครงด้านขวา
แล้วเลือดท่วมเลยนอนจมกองเลือดได้รับบาดเจ็บสาหัส
ใกล้กันก็มีรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสีขาว
ทะเบียนนเนเก้าเก้าเก้าเก้าสุราธานีนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลพลทหารคนนี้ก่อน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกาญจนดิต

หมอก็เลยต้องส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลสุราธานี
ช่วงสายของวันนี้ปรากฏว่าพลทหารคุณากรเสียชีวิตนะคะ
และจากการสอบสวนเนี่ยก็รู้ว่าก่อนจะเกิดเหตุ
พลทหารคุณากร มากับเพื่อนอีกคนนึงค่ะ
ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์กันมาคนละคันมาตามถนนสายนี้
มาจากตัวเมืองสุราชจะไปอำเภอกาญจนดิต
แล้วระหว่างทางเนี่ยเจอกับกลุ่มวัยรุ่น

นี่เป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ
คือวัยรุ่นชายสองคนเนี่ยเขาขี่มอเตอร์ไซค์แบบแต่งซิ่งเลย
เลี้ยวออกมาจากซอยนี้ค่ะแล้วก็ขี่ตามกันมา
นี่ ตอนที่เลี้ยวออกมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นทางกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็กลุ่มของพลทหารคุณากร
ก็คงจะขับแล้วก็แข่งกันมาเรื่อยแซงกันมา

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุตรงนี้
เป็นจังหวะที่รถมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นนะคะ
เขาเร่งเครื่องมาแซงรถของพลทหารคุณากร
หลังจากนั้นก็ยิงปืนใส่นัดหนึ่ง
ทำให้รถพลทหารคุณากรเนี่ยล้มแล้วคนร้ายก็หนีไปค่ะ
เห็นเป็นรถแต่งแล้วกันคู่กรณีก็เป็นรถแต่ง
เสร็จแล้วพอมาถึงที่เกิดเหตุรถ ของคนร้ายเนี่ย
ซึ่งมากันสองคน น่าจะขับแซงขึ้นหน้า
แล้วก็คนซ้อนท้ายนี่ใช้อาวุธปืนยิง
ยิงแล้วก็ได้รับบาดเจ็บถูกนำอ่าถูกนำส่งโรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์ อ่า
หลังจากนั้นก็ส่งต่อไปโรงพยาบาลสุราธานี
แล้วก็มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสุราธานี
เมื่อเมื่อเก้าโมงของวันนี้

ครอบครัวและญาติพี่น้องไปรับศพพลทหารคุณากร
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดอภัยเขตตาราม
อำเภอบ้านนาศาลเพื่อทำพิธีรดน้ำศพนะคะ
คุณแม่ยังทำใจไม่ได้ค่ะร้องไห้ตลอดเวลา
แล้วก็บอกว่าขอให้ตำรวจตามตัวคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้ให้เร็วที่สุด
ถ้าจับตัวได้แม่อยากถามจริง
ว่าทำไมถึงขั้นต้องฆ่ากันด้วย
สาเหตุแค่ขี่รถปาดหน้ากันเท่านั้นเนี่ยนะ
แม่บอกไม่ให้อภัยนะคะสำหรับคนที่ก่อเหตุแบบนี้
แต่ว่าคนดีคนนี้ถ้ามัน มัน ถ้าว่าไม่ใช่ใครจ้างว่านด้วย
จะจะเก็บกันโดยคดีมันตายหรือมันเปื้อนะ ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ก็ช่วยช่วยสืบอะไรก็ตามติดตามตัวมาให้ได้ที่สุดเลยค่ะ ถ้าจับตัวได้นี่เราจะให้อภัยเขา
นอกจากคุยกับคุณแม่ของผู้ตายแล้วนะคะ
นักข่าวของเราก็ไปคุยกับแฟนสาวของผู้ตายด้วย
ก็คือนางสาวธัญรัฐทิพย์แก้วอายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ
ซึ่งแฟนสาวก็อยู่ในอาการเสียใจนะคะ
แล้วก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทางเพื่อนของพลทหารคุณากรก็โทรมาบอก
ให้ช่วยซื้อของกินไปให้ที่บ้านหน่อย
บ้านของเพื่อนอยู่ที่พื้นที่ตำบลบางกุ้ง

ทีนี้พลทหารคุณากรก็ออกไป
แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมน้ำมันรถหมด
แล้วพลทหารคุณากรก็เลยโทรมาบอกกับแฟน
ทีนี้พอแฟนสาวโทรศัพท์ไปหาอีกรอบนึงเนี่ยนะคะ
ปรากฏคนรับสายไม่ใช่พลทหารคุณากรแล้ว
เพื่อนรับสายเพื่อนบอกว่าตอนนี้
พลทหารคุณากรโดนยิงแล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
หลังจากที่ในแม็กซ์มาเติมน้ำมันให้พลทหารคุณากรเสร็จแล้ว
ก็ขี่รถไปแล้วก็มาเจอกับผู้ที่ก่อเหตุวัยรุ่นนี่แหละค่ะ
ซึ่งพลทหารคุณากรก็พยายามจะขี่รถมอเตอร์ไซค์แซง
แต่กลุ่มวัยรุ่นนั้นเขาก็ไม่ยอมให้แซง

เรื่องนี้นะคะพันตำรวจเอกทักษิณสิริโภคพัฒน์
ผู้กำกับการสพกาญจนดิตบอกว่า
สั่งชุดสืบสวนให้ลงพื้นที่แล้ว
ให้หาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ให้ไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
ว่าวัยรุ่นใช้เส้นทางไหนในการก่อเหตุ
แล้วหลังจากก่อเหตุขี่หนีไปทางไหน
สาเหตุตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัด
แต่ก็คิดว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งส่วนตัวนะคะ
เดี๋ยวนี้เหตุร้ายเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริง